อาหารสุกๆดิบๆนี่มีทุกทุกเชื้อชาตินะคะอาหารไทยบางประเภทนะคะอาหารต่างประเทศนะคะสุกๆดิบๆกินได้
เคยได้ยินว่าไข้หวัดใหญ่ติดทางอาหารไหมไม่มีไม่เคยได้ยินเลย
อาจารย์แต่มันดูเสี่ยงนะคะมันดูเสี่ยงอะ
แต่ว่าวิธีการมันเข้ามันไม่มีตัวรับ
กินเข้าไปมันก็ไม่สามารถจะเข้าตัวเราได้
หนูยกตัวอย่างเลยค่ะ กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งด้วยนะ อ่า
กุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะคะ มันไม่สุกอยู่แล้วอะมันไม่สุกแบบผ่านความร้อนอยู่แล้วอะค่ะ
ทานได้เหรอคะ เอาใหม่ กุ้งแช่น้ำปลาที่มาจากพื้นที่ที่มีการระบาด ทานได้
กว่ามันจะมาถึงเราเนี่ยนะมันใช้เวลานานเท่าไหร่นะ
ถึงว่าคนคนที่เขาแกะกุ้งเนี่ยเขาจามแล้วก็เชื้อโรคมันลงไปบนบนเปลือกกุ้งหรือตัวกุ้งเนี่ยนะ
มันใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็ตายแล้ว

คือเขามีการทดลองว่าโอ้เอามาป้ายบนพื้นผิวบางอย่างเนี่ยอยู่ได้เป็นสามวัน
แต่ว่าการทดลองนั้นมันเป็นในห้องปฏิบัติการ
เขาเอาเชื้อจำนวนมากเลย อยู่ในอาหาร อาหารเลี้ยงเชื้อ

แต่ว่าเวลาเชื้อมันออกมาปนกับละอองเสมหะ
มันออกมาปั๊บเดียวมันก็ตายหมดอะ
ในชีวิตจริงมันไม่ไม่เหมือนกับในห้องปฏิบัติการ
ถ้ามาถึงอาจารย์จะบวกว่าเพราะเราต้องล้างด้วยหรือเปล่าคะ
การล้างก็ช่วยลดจำนวนเชื้อลงไปแต่ว่ามันตายเอง
เพราะเชื้อมันเป็นเชื้อที่เขาเรียกว่ามีไขมันล้อมรอบ
พอมันออกมามันตายง่าย
มันไม่สามารถจะอยู่ได้ทนเหมือนกับเชื้อธรรมดา
เรียนถามเอาแบบว่าเอาแบบคิดคิดแง่ลบสุดๆเลยนะคะ
อาหารทะเลจากจุดที่เกิดการระบาดนะคะ
มาถึงร้านอาหารแล้วก็ล้าง

ตอนล้างเนี่ยถ้ามันมีเชื้อติดไม่ว่าจะติดมาจากต้นทางด้วยวิธีใดก็แล้วแต่

ล้างแล้วแบบ น้ำกระเด็นเข้าตา

มันขึ้นอยู่ว่ามาแล้วกี่ชั่วโมง
ถ้ามันออกมาจากแหล่งแหล่งที่เขาขายมาถึงมาถึงโต๊ะอาหารเราเนี่ย
ต่อให้มันกระเด็นเข้าตามันก็มันก็มันไม่มีชีวิต
ล้างอยู่แบบกระเด็นเข้าจมูกกระเด็นเข้าปากอันนี้คิดแบบสุดสุดคั่วนะคะ
รหัสพันธุกรรมอาจจะเจอคือเป็นซากเชื้อไม่
ไม่ใช่เชื้อเป็น อันนี้เข้าใจได้ ซึ่ง อะพอล้างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
จังหวะนี้อาจารย์ก็บอกว่าคือขึ้นอยู่กับระยะระยะเวลา
ไม่ใช่ระยะทางระยะเวลากว่าจะ มาถึง ระยะ เวลา

เพราะฉะนั้นก็แปลว่าถ้าอาจารย์บอกว่าอันนี้ ไม่มีปัญหา
แปลว่ากินต่อให้สุกดิบหรือดิบบ้างในอาหารบางเชื้อชาติเนี่ย

ผมว่าไม่เป็นไรไม่มีรายงานในโลกเลยว่า
ติดกันทางทางกินอาหารดิบๆสุกๆไม่มีเลย
อาจารย์แต่ เรา แต่เรากินสุกไปก่อนดีไหมคะตอนนี้
ก็ตามใจแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ย
เขาจะขายไม่ได้เลยเขากินซูชิซาชิมิโอ
กินไม่ได้แล้วอาหารดิบผมว่าไม่ต้องกังวล
โอกาสติดเชื้อมันน้อยมากๆแต่มันติดทางหายใจ
ทีนี้เราเราเอาเส้นเมื่อกี้ออกนะคะเส้นเมื่อกี้คือ
เริ่มถามจากกรณีถ้าเชื้อมันมีตั้งแต่ต้นทางตลาด
ที่เป็นศูนย์กลางขายเอาใหม่ ไม่ว่าต้นทางมาอย่างไร
ก็แล้วแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าคนทำอาหาร
กับคนเสิร์ฟอาหาร ก่อนที่เราจะเอาเข้าปากนั้นเนี่ย ถูกต้อง
ก็ต้องระวังด้วย คือคนเสิร์ฟอาหารเนี่ยอาจจะติดตัวเขา
พอเขาไปล้างล้างกุ้งล้างอะไรเนี่ยแล้วเชื้อมันยังอยู่ใช่ไหม
แล้วเขาไปป้ายตาไปไปแคะจมูกใช่ไหมอันนั้นอาจจะติด
ติดคนเสิร์ฟไม่ได้ติดคนปรุงอาหารแต่ไม่ได้ติดคนกิน
แสดงว่านะตอนนี้ถ้าถามอาจจะคนอาจจะนึกถึงอาหารญี่ปุ่นเป็นหลักนะคะ อืม
อาจารย์ว่ากินได้ กินได้ ไม่มีรายงานเลย
คนญี่ปุ่นโอ้โหเป็นเขากินเป็นประจำไม่มีใครไม่มีใครติดเลย
คนไทยผมก็เชื่อเลยกินซูชิซาชิมิเยอะแยะไม่มีใครติดเลย
ไม่มีรายงาน อันนี้ที่ฉันถามเมื่อสักครู่นี้ที่ถามอาจารย์มนูนี่คือถามแบบ
คิดลบสุดคั่วแล้วนะคะก็คือปลายทางอาจารย์บอกคือก็กินได้อยู่ดี
กินได้อยู่ดีคือผมไม่เชื่อเลยว่ามันติด
เราใช้คำว่าอะไรดีคะอาจารย์กินได้เพราะยังไม่มีรายงานยืนยันว่า

ถูกต้องครับไม่มีรายงานแล้วก็เชื่อได้ว่าปลอดภัยครับ
อาจารย์ทีนี้ มันมีลักษณะแบบนี้ค่ะในระหว่างที่คณะแพทย์พยาบาลเนี่ยนะคะ
พยายามสอบสวนโลกแล้วก็หาว่าจากศูนย์กลางที่เกิดการระบาดแล้วไปถึงไหนใครบ้างเนี่ยนะคะ
จะไปมีวงสองวงสามจังหวัดไหนบ้างเนี่ยบางคนไม่แน่ใจตัวเองว่าเช่นนะคะ
เพื่อนที่ทำงาน อ่า เอ่อ เพื่อนเพื่อนที่รู้จักกันแล้วเพราะเอิญได้ทานข้าวด้วยกันมื้อนึง
คืออะไรแบบนี้เริ่มไม่แน่ใจตัวเองแล้วว่าณถึงตัวเขาเขามีโอกาสเป็นไหม
ในฐานะคุณหมอระบบโรคทางเดินหายใจพอเราเอ๊ะแล้วแต่เรายังไม่ชัวร์เนี่ยนะคะ
เรากินอะไรกันก่อนได้ไหมคะอันนี้ต้นปีก็เคยถามมารอบนึงแล้วนะ
มีกินอะไรกันไว้ก่อนได้ไหมคะ?
ไม่มีเลยครับไม่มีไม่มีอะไรป้องกันตัวเองได้

ไม่ช่วย สมัยก่อนบอกให้กินไอ้คลอโรควินนะยารักษามาลาเรีย
เพราะว่ากินเข้าไปกลับมีผลเสียต่อหัวใจด้วยซ้ำมันไม่ไม่ควรจะกิน
คือถ้าไม่ได้ใช้รักษาอะไรไม่ต้องไปกิน อ่า

เอาอาจารย์แต่ว่าเขาก็บอกว่าให้เราทำร่างกายให้แข็งแรง
สิ่งเหล่านี้ถ้ากินเข้าไปมันก็เหมือนเสริมเสริมแรงเสริมความแข็งแรงของเราไม่ได้เหรอคะ
ก็กินอาหารครบหมู่นอนหลับให้เพียงพอ
อันนั้นเพียงพอแล้วไม่ต้องไปเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
มีคนบอกกินไวตามินดีผมก็ไม่มีหลักฐานยืนยัน
เอาใหม่ เอ่อถ้า เหตุการณ์นี้นะคะมันเผอิญเกิดในถ้า
เรานึกถึงกรุงเทพเราอาจจะนึกไม่ค่อยออก
เหมาะแก่การเป็นหวัดธรรมดาถึงอาจจะไปถึงโควิด
โควิดเนี่ยมีตัวเร่งจากอากาศหนาวไหมคะ?
มีครับ อากาศหนาว อากาศเย็น ความชื้นสูงสูง มันจะอยู่นาน
มีชีวิตได้นานกว่า ถ้าอากาศร้อน อากาศแห้งนะหรือแล้วมันก็จะจะอยู่จะอยู่สั้นกว่านะ
อันนี้ก็คือความรู้ที่ให้กันมาตั้งแต่ตอนแรกเลย
คือถ้าอยู่กลางแจ้งแดดเลยเนี่ยยิ่งดี
อันนี้คือข้อดีของการระบาดในประเทศไทยคือมีส่วนช่วย
ต้อง การการติดเชื้อในที่กลางแจ้งนี่น้อยกว่าในที่ร่มเนี่ยตั้ง
สิบแปด เท่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้พยายามใช้ชีวิตอยู่กลางแจ้งมากกว่า

อาจารย์แต่เมื่อสักครู่นี้ถ้าเราบอกว่าอากาศหนาวเนี่ยมีผลที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดการติดเชื้อใช่ไหมคะ
เรียนขอกลับมาเมื่อกี้ใหม่อาหารแช่เย็นจากตลาดถ้าเกิดมีการระบาด
มันแช่เย็นมามันไม่เข้ารักษณะนิยามนี้เหรอคะ
ว่ามันก็แช่เย็นมาอากาศเย็นเชื้อโรคก็ยังอยู่อย่างนี้มาตลอดทางไม่ได้เหรอคะ
มันอยู่บนพื้นผิวอะมันก็ปั๊บเดียวมันก็ตายนะมันไม่มันไม่สามารถจะอยู่ได้นานนะ อืม แล้วมันอยู่อ๋อ ความหมาย
ถ้ามันอยู่ในอากาศมันอาจจะอาจจะสั้นกว่านะแต่ว่าถ้าพื้นผิวปั๊บเดียวมันก็ตายแล้วนะ
ที่เราพูดถึงข้างนอกหมายถึงมันลอยลอยร่องแบบพ่นฟูอย่างนี้ใช่ไหมคะ